มีเรื่องของสำนักสงร้างแห่งหนึ่งอยู่ที่ฉะเชิงเซาครับ
คนก็ไปถ่ายคลิปลงโซเชียลนะครับ

ก็ไม่ได้กลัวว่าจะเฮียนจะหลอนอะไรขนาดนั้น

ถ้าไม่มาเข้าดูไม่เข้ามาดูไม่มาจัดการกันเนี่ย

แต่ไปดูก่อนว่าที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่า
โอ้โหมันเฮียนมันร้างมันน่ากลัว

เดี๋ยวคืนนี้ให้คุณเขียนมาสอนมาอีกรอบหนึ่งเอาแบบมืดเลย
ไปด้วยกันจบสี่ทุ่มสิบนาที อ่า
นี่เป็นพวกรูปปั้นนะฮะตุ๊กตาหลากหลาย
ทั้งกุมารนางกวักยักษ์ฤษี
อยู่ในสำนักสงร้างแห่งหนึ่งที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
คือชาวเน็ตเขาก็แชร์กันแล้วก็เช็คอินกัน
ถึงความน่าสะพรึงกลัววางเวงรกร้าง
กลัวว่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมของอาทยากร
ก่อให้เกิดปัญหากับชาวบ้านในพื้นที่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปพื้นที่นี้นะครับ
ไปดูนะฮะสำนักสงร้างแห่งนี้ที่ถูกกล่าวถึง
ไปพิสูจน์ตามคำร่ำลือว่าเออมันจะเป็นยังไงนะครับ
ตลอดสองข้างทางก็เป็นป่าเป็นทุ่งนา

ป้ายบอกทางไปสำนักสงฆ์ไปถึงก็บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ
มีร้านค้ามาตั้งขายของบ้างนะฮะก็ไปสอบถามแม่ค้าคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขามาขายของที่แห่งนี้ปีกว่าแล้วคุณเขียนมาสอน
เพราะอาจารย์ส้วนปัญญาธาโรที่มาตั้งสำนักสงฆ์แห่งนี้เมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
และมรณภาพไปแล้วมาเข้าฝันให้เขามาขายของที่หน้าสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์แห่งนี้จะมีวัยรุ่นมามั่วสุมยาเสพติดนะฮะ
แต่ว่าก็มีวัยรุ่นมั่วสุมจริงแต่เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้คนในพื้นที่นะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยพอลงพื้นที่ไปถึงแม้ว่าไปกลางวันนะคะ
ก็บอกบรรยากาศมันวางเวงลมก็ไม่ค่อยพัดผ่าน
ก็ตั้งข้อสังเกตไปหมดอะลมก็ไม่ค่อยมี ดูเงียบสงัด
แต่อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราได้ไปพบพระรูปหนึ่งนะคะ
ก็สอบถามท่านท่านก็บอกว่าอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ตั้งแต่เก้ามกราคม
เพราะท่านชอบบรรยากาศที่เงียบสงบวังเวงฝึกจิตค่ะ

แต่ที่ผ่านมาเคยเจอเคยเจอเหตุการณ์ลี้ลับมาแล้วเคยเจออะไร

คิดอยากจะมาฝึกจิตตัวเอง
พอรู้ว่าที่นี่ ที่เขาพูดพูดกันมานะครับว่ามีอาจารย์ท่านจะเอา
พวกกระดูกคนตายไปใส่ไว้ในพวกลูกหุ่นลูกนี้
ก็เลยว่าเอออยากจะมาลองดูเพราะว่าเราอยู่ในวัดก็ไม่รู้สึกอะไรเนอะ
พออยู่ในวัดมันชินชาแล้วอยากจะมาสัมผัส
คือทำจิตยกระดับจิตตัวเองให้มันขึ้นเอาความกลัว
กำจัดความกลัวก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้คืนแรกก็เจอนะ
แต่ว่ามันเคลิ้มจะหลับ เหมือนมีคนเอาผ้าห่มมาให้
ตัวโตหน่อยคนขาวเป็นผู้ชาย

อยากจะมาขออาศัยพื้นที่

นี่ ตั้งใจถ่ายให้มันดูน่ากลัวล่ะสิ มืดเลย
อย่างที่บอกล่ะค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าประเด็นก็คือ

ทิ้งขยะทิ้งของอะไรแบบนี้ค่ะ